คุณผู้ชมคะถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจะทำยังไงดีคะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าโอ้โห
ตกใจมากต้องแจ้งตำรวจแล้วค่ะครับก็คือถนนที่ลบบุรีนะคะ
เป็นทางหลวงอะค่ะทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ด
ลบบุรีวังม่วงค่ะเข้าตัวเมืองลบบุรีนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอชื่อว่านางสาวธันนิชาเธอบอกว่าเธอขับรถผ่านถนนเส้นทางนี้
มีโทรศัพท์เข้ามาเธอก็เลยจอดรถเพื่อคุยโทรศัพท์
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ขับรถไปคุยโทรศัพท์ไปไม่ได้นะคะใช่ครับ
คุณยายสมนึกอายุแปดสิบหกคุณยายอะบ้านอยู่แถวนั้นอืม
อยู่ดีมาตะโกนไล่เธอให้ไปจอดที่อื่นเธอบอกเธองงมากเลย
นี่ถนนหลวงนะเธอก็จอดชิดริมทางนะไม่ได้เกะกะอะไรใครนะ
ถึงขั้นบอกยายว่ายายเดี๋ยวหนูคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหนูไป ยายไม่ยอม ยายตะโกนด่าเสียงดังนะคะ
แล้วยายไปเอาไม้กวาดด้ามยาวอะค่ะ

ก็ต้องมาต้องใช้จิตวิทยาหน่อย
แกล้งชวนยายเนี่ยไปนั่งคุยหน้าบ้านให้กัน

ถามไปถามมาแกก็เออะโวยวายนะ
สุดท้ายพออารมณ์เย็นลงแกก็ไม่พูดอะไร
ประมาณว่าแถวนี้มัน
ฉันก็ไม่รู้ว่าคือไม่ยอมขอโทษไม่ยอมรับผิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ค่ะ ก็ป้าไปด่าเขา ด่าอะไร แล้วก็ไปสาดน้ำเขาก็เลยเขาก็เลยกลัวไง ทำไมจะทำ ป้าป้าไปบอกเขาให้ไปใช่ไหมขยับรถ แล้วทำไงต่อ มันไม่ไป ก็ ป้ากูก็สาดน้ำมันจะทำไงอะ แล้วป้าได้จะไม้ตีรถป่ะ ไม้ทุบรถป่ะ แม่แกก็อยู่ของแกอย่างเงี้ย
ตำรวจเลยบอกว่าถ้าเกิดเสียหายแล้วก็ยังไงก็ไปแจ้งความก็แล้วกัน